คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่มีแกรปคนหนึ่งนะฮะ

คือมีคนเอารูปเขาไปลงว่าเขาโดนทำร้าย
โดนทั้งทำร้ายโดนทั้งหมากัดโดนทั้งรถขี่ชน
นอนสะบักสะบอมอยู่ที่พื้นหน้าโกดังแห่งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
ต้องฟังความสองด้านว่าทำไมโดนทำร้ายหนักขนาดนี้
เลือดตกยางออกแล้วใครไปทำร้ายเขา
เราไปเจอตัวผู้ชายคนนี้คือคุณชัชวานสิงห์ทองล่าง
หรือว่าในชัดเขาบอกว่านะฮะ

เขาจะวิ่งรับอาหารแถวนี้เป็นประจำ

วันที่เกิดเหตุรุ่นน้องเขาเนี่ย
ไปมีเรื่องกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าวิทูลนะฮะ

เขาก็เลยเข้าไปช่วยเคลียร์จนเรื่องมันจบไปแล้วนะฮะ
พอวันถัดมาเขาก็เลยต้องไปรับออเดอร์ที่ร้านข้ามร้านหนึ่ง
ซึ่งอยู่ติดกับร้านน้ำของแม่ของนายวิทูลชื่อว่านางโสนะฮะ
นางโสจำได้ว่านายชัดเนี่ยเคยไปมีเรื่องกันกับลูกชายเขา
ก็เลยมีการพูดแซะอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วก็มีการวีดีโอคอลคุยกับลูกชายว่า
เฮ้ยเนี่ยชัดมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็วีดีโอคอลคุยกัน
แล้วก็มีการหันกล้องมาหาทางด้านของในชัด
นายชัดก็เลยโมโหก็เลยปัดกล้องออก
แล้วมือถือดันไปกระแทกใส่หน้าของนางโส
ซึ่งเป็นแม่ของคู่กรณีคือนายวิทูล
นายวิทูลเห็นในกล้องว่าเฮ้ยมีการปัดแล้วเหมือนแม่โดนทำร้าย

แล้วนางโสเนี่ยก็ปล่อยหมาที่เลี้ยงไว้มากัดขาในชัดด้วย

หลังจากนั้นเนี่ยนายชัดก็เลยขับรถไปนั่งทำแผลอยู่หน้าโกดังแห่งหนึ่ง
จังหวะนั้นมีรถคันหนึ่งซึ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นรถของนายวิทูล
เห็นว่าเป็นในชัดขับพุ่งชนเขาจนเขาสลบไม่ได้สติแน่นิ่งไป

ไปฟังเสียงผู้บาดเจ็บหน่อยครับ ผมก็ออกมา ผมก็มาทำแผลทำแผลตรงโกดังอะ แล้วคราวนี้มีคนเขามาบอกว่าป้าเขาจะไปแจ้งความแล้ว
พี่ต้องไปแจ้งความด้วยนะ แล้วผมก็มาตรงรถ ว่าจะคุยกับน้องว่าจะไปแจ้งความสอนอไหน ผมหันหลังให้ถนนสักพักหนึ่ง คนที่ก่อเหตุแล้วขี่รถชนก็มาชนเลยฮะ ผมก็สลบไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นนะอยากให้ดำเนินคดีถึงที่สุดด้วยพี่ เพราะถ้า ชนผมตายขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันเป็นพยายามพุ่งชนแล้วครับคือไม่ได้เฉียวชนคือพุ่งชนตั้งใจชนเลยอะ
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
นายวิทูลอายุสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ชนในชัด
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยแม่เนี่ยวีดีโอคอลมาหาเขาจริง
แล้วแม่บอกเขาว่าแม่ถูกในชัดทำร้ายร่างกาย
เขาก็เลยรีบขับรถกลับไปหาแม่พอขับรถยังไม่ถึงร้านแม่อารมณ์ร้อนครับ
เห็นแล้วว่าในชัดอยู่ตรงนั้นแต่เขาบอกว่าเขาขับรถมาเร็วเบรกไม่อยู่
ก็เลยชนในชัดเข้าไปเต็มแต่ไม่ได้ตั้งใจชนนะแต่เบรกไม่อยู่
ฟังเสียงของนายวิทูลครับ ก็ถามก็ก็ถามด้วยโดยที่เราโมโหโดยที่ว่าเขาทำแม่เราด้วยเราก็ถามว่าโดยที่ตอนนั้นคือเราไม่ได้ตั้งใจที่ที่จะมาที่จะมาชนคือเราตั้งใจคือจะมาอยากจะคุยเขาว่าคุณคุณทำอย่างนี้ทำไม
เขาบอกเขาจะขับเข้าไปหาแต่เบรกไม่อยู่ก็เลยชนและรถคว่ำเหมือนกัน

ทีนี้ไปถามนางโสหน่อยแม่ของนายวิทูลเนี่ยแหละฮะ
เขาบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายก่อนจริง
ชัดไปทำร้ายเขายืนยันไอ้เรื่องที่ปล่อยหมา
กัดหมาเขาไม่กัดคนแน่นอนเขาว่าอย่างนั้น
ขอความเป็นธรรมให้กับเธอและครอบครัวด้วย

ไม่ใช่อย่างนั้นสุดท้ายสองคนนี้พูดจาไม่ตรงกันแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ตอนหกโมงเย็นครับพนักงานสอบสวนก็จะมีการเชิญทั้งสองฝ่ายไปให้ปากคำแล้วก็ไกล่เกลี่ยกับเหตุการณ์ที่